มาดูความคืบหน้าค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีนะคะ รถเก๋งกับรถกระบะชนกัน คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ คนขับรถเก๋งก็คือค่อนข้างหนักเลยตอนแรกคือรถไปชนกับแท่งแบรีเออร์ ประตูฝั่งคนขับเนี่ยติดกับแท่งเลยเปิดออกไม่ได้ครับ อืม
มีประกายไฟพลเมืองดีก็ต้องไปช่วยกันนำตัวคนขับออกมาจากรถนะคะก็คือภาพเหตุการณ์นี้จนสุดท้ายเนี่ยเอาออกมาจากรถได้สามนาทีไฟลุกพรึบเลยนะคะ ก็คืออาจารย์นุกอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลแต่สุดท้ายอาจารย์นุกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล อืม

บุคลากรทางการศึกษาลูกศิษย์ลูกหาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลไว้

วันนี้ญาติของอาจารย์นุ๊กก็ไปรับศพด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของอุบัติเหตุแหละ

ก็ต้องมีการตรวจร่องรอยของการเบรกไม่เบรกใครชนใครยังไงนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอคนขับรถกระบะให้สามารถให้ปากคำได้ก่อน
ก็น่าจะมีข้อมูลความคืบหน้าเพิ่มเติม
วันนี้ญาติของนายรัฐกาลโกมลรัฐอายุสี่สิบปี
อาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลหรืออาจารย์นุ๊กนะคะ
ทางญาติญาติเข้ารับศพที่โรงพยาบาลสิริราชช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่อาจารย์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
ญาติจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ที่จังหวัดเชียงใหม่
พันธุ์ตำรวจโทนัทธนันม่วงงามสารวัตรสอบสวนสายงานตรวจสาม
สถานีตำรวจนครบานคู่ขนานลอยฟ้าบอกว่า
ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เนี่ยค่ะ
พนักงานสอบสวนได้ส่งศพมาชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด

เบื้องต้นผลพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิต
จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาพบว่า

ส่วนคนขับรถกระบะคู่กรณีนายประยุทธ์ปิณสาอายุ สี่สิบเก้า ปี
บาดเจ็บก็คือศีรษะแตก เย็บไปสิบกว่าเข็ม
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำเบื้องต้นแล้วนะคะ
ทางคนขับรถกระบะเนี่ยบอกว่าตัวเองขับรถบรรทุกยาหม่องมาจากท่าพระจันทร์
กำลังจะไปส่งที่พุทธมนตรสายสอง
ตัวเองขับอยู่เลนขวาก่อนจะมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็รถเก๋งของอาจารย์นุ๊กเนี่ยขับมาชนท้าย
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้นี่คือตามคำให้การของคนขับรถกระบะนะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุทางตำรวจบอกว่า
ไม่มีร่องรอยการเบรกของรถยนต์เลยนะคะ
แต่มีร่องรอยของรถเก๋งที่พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างแรง
เพราะว่าชนในลักษณะที่ว่ามุดเข้าไปท้ายรถกระบะค่ะ
แล้วก็มีรอยขูดบนถนนด้วย
ส่วนกล้องวงจรปิดรอบไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์
ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
เพราะว่ากล้องอยู่นอกรัศมีการบันทึกเหตุการณ์
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ตั้งข้อหากับใครค่ะ
แต่ก็ได้นัดคนขับรถกระบะคู่กรณีมาให้ปากคำเพิ่มเติม

หายจากบาดเจ็บก่อนก็ต้องมาให้ปากคำเพิ่มนะคะ
ถ้าร่องรอยแบบนี้มันก็สันนิษฐานได้สองอย่าง
ก็คือว่ามันกระทันหันมากจนอาจารย์นุ๊กคือเหยียบเบรกไม่ทันเลย
เพราะตอนแรกบอกว่าเหมือนกับรถกระบะเขาเปลี่ยนเลน
เลนกลางแล้วก็ท้ายยังอยู่เลนขวา
แล้วก็ชนเข้าไปที่ด้านท้ายอย่างนี้ค่ะ
หรือไม่ก็อาจารย์อาจจะไม่รู้ตัว

ตรงนี้ต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดนะครับ
ขณะที่วันนี้นะครับการเสียชีวิตของอาจารย์นุ๊กก็ทำให้
บรรดาลูกศิษย์แล้วก็บุคลากรทางการศึกษา
ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยต่อการจากไปกันเป็นจำนวนมากนะครับ
อาจารย์นุ๊กหรือว่านายรัฐกาลโกมลรัฐ

อาจารย์ประจำภาควิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเมื่อจากไปก็ทำให้บรรดาลูกศิษย์แล้วก็ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยกันเยอะ
ก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันนะฮะ
เนื่องจากเป็นอาจารย์ที่ลูกศิษย์บอกว่าจะคอยรับฟัง
คอยให้คำปรึกษากับนักศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ
อย่างเช่นข้อความหนึ่งที่บอกว่า

รับฟังผมบ่นและให้คำปรึกษาชาติหน้ามีจริงขอเป็นสิทธิ์อาจารย์อีก
ลูกศิษย์บางคนได้ระบุขอบคุณอาจารย์หากไม่ได้อาจารย์ช่วยคงสอบตก
และขอให้อาจารย์นุ๊กหลับให้สบายนะฮะ
ก็มีผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพิธีศพต่างของอาจารย์นุ๊กนะฮะ
โดยได้โพสต์ข้อความเชิญร่วมอาลัยในพิธีนามัศกาลพระเจ้าและพิธีฝัง
โดยในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ มีกำหนดการนมัสการพระเจ้า
เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
มีกำหนดพิธีนามัศกาลพระเจ้าเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ห้องจันทร์เป็งคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่
หลังจากนั้นจะมีพิธีฝังสุสาน
ปริญญาตรีที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล
ปริญญาโทจากเยอรมนีปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาบริหารธุรกิจ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับตำรวจทางหลวงสามนายค่ะ
ที่ได้เข้าไปช่วยอาจารย์นุ๊กนะคะจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุ
ตามคลิปภาพนี้เราเห็นพลเมือง ดีไปช่วยมีเจ้าหน้าที่ไปช่วย เนี่ยค่ะอืม ครับ
เราไปคุยมาเราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเรานะคะ
กองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์บอกว่าตอนแรกก็นั่งรถ
มาจากจังหวัดนครปฐมจะไปทำงานที่กรุงเทพ
ระหว่างที่ขับรถมาบนทางคู่ขนานลอยฟ้าสังเกตเห็น
ควันดำลอยขึ้นมานะคะมันผิดปกติ
ก็เลยให้ดาบตำรวจธิรวัตรชาวนาห้วยตะโก
และดาบตำรวจวีระลิ่มเจริญ

ก็ช่วยกันมองหาว่าต้นทางของควันดำเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
มาเห็นว่ามีรถยนต์คันหนึ่งอยู่ที่ฝั่งขาออก
ไฟลุกไหม้เลยนะคะที่ฝากระโปรงรถ
ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์ก็เลยเปิดกระจกรถ

พลเมืองดีตรงนั้นก็ตะโกนกลับมาว่ามีคนติดอยู่ในรถ
ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์ก็เลยบอกว่าตัวเองก็รีบเปิดประตู
แล้วก็ปีนแบรีเออร์กั้นเกาะกลางอะค่ะ
ระหว่างที่ข้ามมาฝั่งขาออกร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์บอกว่า

พยายามจะเปิดประตูฝั่งคนขับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าประตูมันไปชนกับแบรีเออร์พอดี
มันเปิดไม่ได้มันติดกันพอดี
แล้วก็รถเสียหลักแบบนี้นะคะก็ทำได้แค่แง้มประตู
ให้อากาศเข้าไปในรถจะได้ไม่สำลักควัน
เพราะว่าไฟเริ่มลุกไหม้แล้วนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์บอกว่าตอนนั้นในหัวไม่ได้คิดอะไร
จากจะต้องช่วยคนเจ็บออกมาจากรถให้ได้อย่างปลอดภัยเท่านั้น
แต่ปัญหาก็คือประตูล็อกทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ
ก็เลยตัดสินใจใช้เท้าเตะไปที่กระจก
แล้วก็พยายามจะให้กระจกแตกนะคะ
ก็ได้ให้ดาบตำรวจธิรวัตรดาบตำรวจวีระช่วยกัน

แต่พอเตะที่กระจกสองสามครั้งเนี่ยกระจกมันไม่แตกคุณผู้ชม
ระหว่างนั้นมีคนขับรถคันหนึ่งนะคะเขาจอดอยู่ใกล้
เขาเอาค้อนมาให้เอาค้อนมาให้ดาบตำรวจวีระ

ระหว่างนั้นช่วยกันค่ะพอกระจกแตกปุ๊บ

ประตูรถด้านหน้าเปิดออกเอง
หรือตัวอาจารย์นุ๊กที่บาดเจ็บนั่งอยู่ในรถนะคะเป็นคนเปิด

พอประตูเปิดได้ก็รีบอุ้มอาจารย์นุ๊กออกมาทันที
ก็คิดว่าถ้าปล่อยไว้ไฟต้องลุกท่วมทั้งคันแน่ๆนะคะ
ตอนนั้นประตูมันเปิดเปิดไม่ออก
ข้างขวามันเปิดออกแต่ก็เปิดได้นิดเดียว

ซึ่งด้านซ้ายประตูก็ล็อกอยู่แล้วพยายามช่วยกันทุบกระจก
เพื่อทำยังไงก็ได้ให้เปิดประตูได้ก่อน

ก็คือเตะเพื่อที่ว่าจะให้กระจกแตก

ไฟมันลุกลามเข้าจะเข้าห้องโดยสารอยู่แล้ว
กลัวแบบมีคนอยู่ด้านหลัง แข่งกันเลยว่า
เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นที่เขาบอกว่ามีใครอยู่อีกกี่คน
เพราะเราได้รับคำตอบแค่ว่ามีคนเจ็บติดอยู่ในรถ
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าในรถมากันกี่คนอะไรกี่คน
เราก็ต้องรีบช่วยไว้ก่อน
กลัวว่ามันจะระเบิดแล้วมันจะเป็นอันตรายกับตัวเราไหมครับ

แต่คือการที่ว่าเรามองเห็นเห็นเพลิงเนี่ย

ตอนนั้นตอนนั้นไม่คิดว่าไม่คิดถึงความกลัวแล้วครับว่าจะระเบิด
คิดว่าต้องเอาคนเจ็บออกมาให้ทันเวลา
ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์บอกว่า

อาจารย์นุ๊กยังมีสติอยู่นะ ค่ะ

เอามาให้ห่างจากรถที่เพลิงลุกไหม้เนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าอาจารย์นุ๊กยังสามารถขยับตัวไปมาได้
ตัวเองก็ยังพูดคุยสื่อสารโดยบอกว่า
ให้อาจารย์นุ๊กเนี่ยรอสักครู่นึง
เดี๋ยวรถพยาบาลกำลังจะมารับแล้ว

ในใจไม่ได้คิดว่าเป็นหน้าที่เราเป็นตำรวจ

แต่ช่วยเพราะเห็นเหตุการณ์ว่าต้องช่วย
ในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์
เป็นคนที่เห็นคนที่เดือดร้อนก็ต้องไปช่วย
คิดอย่างเดียวว่าต้องเอาคนเจ็บออกมาจากรถให้เร็วที่สุด
แล้วก็คิดว่ายังไงต้องช่วยให้เขารอดชีวิต ลืมคิดถึงเรื่องอันตรายอะไรที่รถจะระบงระเบิดระหว่างการช่วยเหลือไม่ได้คิดตรงนั้นเลยตั้งใจช่วยออกมาให้ได้อย่างเดียว ส่วนเรื่องชุดเครื่องแบบ
ที่จะต้องไปปฏิบัติภารกิจต่อแล้วเปื้อนเลือดอยู่นะฮะ

ก็เดี๋ยวไปปฏิบัติหน้าที่ก็ใส่เสื้อคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง
มันก็ไม่เห็นแล้วใส่เสื้อคลุมทับก็ได้
ทีนี้พอหลังจากช่วยเหลือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนั้นท่านก็ไปทำงานต่อนะไปปฏิบัติภารกิจต่อ
ก็มาทราบข่าวตอนหลังว่าอาจารย์นุ๊กที่ช่วยกันออกมาได้เนี่ย
เสียชีวิตขณะที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็รู้สึกเสียใจมากเพราะตอนนั้นคือก็ยังรู้สึกว่า
เออการที่เราช่วยออกมาเนี่ยก็คิดว่าทำได้เร็วแล้วนะ ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็เสียชีวิต
แล้วขณะช่วยออกมาผู้บาดเจ็บก็ไม่ได้ถูกไฟคลอก
ไม่ได้มีอาการสำลักควัน ทั้งอาการของอาจารย์ดูแล้วก็

บวกกับเท่าที่เห็นการบาดเจ็บที่ศีรษะก็ลักษณะเหมือนแค่ศีรษะแตกอย่างเดียว
ตอบสนองสัญญาณชีพต่างก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดี
ก็ไม่คิดว่าภายในเนี่ยจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเอ๊ะทำไมเราช่วยออกมาแล้วพี่เขาไม่น่าเลยอะไรเงี้ยครับ ไม่เห็น เลือดตอนนี้ตอนที่ช่วยออกมาเลือดที่ตัวพี่เสื้อเพราะพี่เขาใส่เสื้อสีขาวด้วยเลือดไม่มีเลยนะครับไม่ก็มีที่ใบหน้า
ด้านดาบตำรวจวีระนะคะก็บอกทีมข่าวกับเราว่า
ก็ช่วงจังหวะนั้นที่ตัดสินใจบอกกับร้อยตำรวจเอกสรรพงษ์ให้พังกระจกให้แตก
ก็เพราะว่าอยากจะให้อากาศภายในรถถ่ายเท
กลัวว่าอาจารย์นุ๊กจะสำลักควันนะคะ
ทุบกระจกคือเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งอะค่ะ
ในการเปิดประตูนำตัวผู้บาดเจ็บออกมา
ก็ขอบคุณทุกคนที่จอดรถอยู่ตรงนั้นที่ไปช่วยนะคะ
ขอบคุณคนที่เอาค้อนมาให้ทุบกระจกด้วย ค้อนมี รถรถที่ผ่านมาพลเมืองดีเขาเอามาผมก็เลยสั่งว่าทุบเลย
เพราะว่าไฟมันเริ่มไฟกับควันเริ่มเข้ามาในห้องโดย
ก็เลย ทุบทุบทุบทุบ

ครับ คือพอตำรวจสามคนเข้าไปเนี่ย
ถ้าเราไม่นำเข้าไปก็คงก็คงยืนดูอยู่
ทีนี้มีประเด็นที่ในโลกโซเชียลมาแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับคนขับรถกระบะคู่กรณี อ่า
ทำไมหลังเกิดอุบัติเหตุไม่เห็นช่วยเหลือเลย
แล้วก็ยังเห็นว่ายืนกดโทรศัพท์โทรหาประกันภัย
เนี่ยค่ะแล้วก็ขยับรถออกทันทีที่เห็นไฟค่อยลุกที่บริเวณฝากระโปรงหน้ารถ
ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์บอกว่า ประเด็นนี้เขามองว่าคนขับรถกระบะ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ แต่อาจจะไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวว่ารถจะระเบิด ครับ
เพราะว่าก่อนที่ร้อยตำรวจเอกสรรพงศ์ดาบตำรวจธีรวัตรดาบตำรวจวีระจะมาช่วย
ก็มีคนยืนดูอยู่หลายคนนะคะเป็นสิบคนนะคะแต่เขาก็ไม่กล้า
ไม่กล้าเข้าไปช่วยกลัวว่ารถจะระเบิดขึ้นมาค่ะ
ก็เป็นช่วงวินาทีระทึกนะทั้งหมดที่ไปช่วยในตัวรถตรงนั้นเลย
ต้องยอมรับว่าเขาเสี่ยงชีวิตจริงใช่ไหมเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือการดับเพลิงอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มา
แล้วรถจะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้อะค่ะคือช่วยอาจารย์นุ๊กออกมา สองสาม นาทีแล้วระเบิดเลยอะ
นี่เป็นตำรวจนะครับที่ไปช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแม้ว่าที่สุดแล้วจะเสียชีวิตแต่ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้ว